เราก็เริ่มต้นกันด้วยเรื่องของนักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์

เพราะว่าวันนี้มีความเคลื่อนไหวที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คือนักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์เนี่ย
เสียชีวิตในโรงเรียนเตรียมทหารที่จังหวัดนครนายก

ในวันนั้นนะครับมีการส่งศพไปตรวจพิสูจน์

ก็แจ้งญาติให้มารับศพกลับไปนะครับ
แต่ว่าญาติค่อนข้างติดใจเรื่องสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะว่าในใบมรณบัตรเนี่ยได้รับแจ้งเพียงแค่ว่าเสียชีวิตจากหัวใจวายหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน
ก็เลยเอาศพของลูกชายไปตรวจพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง
ปรากฏว่าไปเจอสิ่งที่ผิดสังเกตหลายอย่าง
ซี่โครงหักมีรอยช้ำอยู่ที่หลัง
และที่สำคัญคืออวัยวะภายในหายไปโดยไม่ได้รับแจ้ง
ไม่ว่าจะเป็นสมองหัวใจกระเพาะอาหารหรือว่ากระเพาะปัสสาวะ
วันนี้ขออวัยวะทั้งหมดคืนก็เลยเดินทางไปรับกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าจะส่งไปตรวจพิสูจน์อีกครั้งที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรม
โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายพิเชษนางสุกัลยาและนางสาวสุพิชาตัญการ
ซึ่งเป็นพ่อแม่และพี่สาวของนายพักขพงศ์หรือว่าน้องเมย์นักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่ง
ที่เสียชีวิตในโรงเรียนเตรียมทหารจังหวัดนครนายกเมื่อสิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
เราก็ติดตามดูความคืบหน้าข่าวสารเรื่องนี้มาทุกวันนะคุณเขียนมาสอน
ภาพวงจรปิดไทม์ไลน์การเกิดเหตุอะไรพวกนี้นะครับ
แต่ว่าวันนี้ญาติเขาไปขอรับอวัยวะชิ้นส่วนภายในคืน
ก็ได้จัดใส่บรรจุในกล่องโฟมเก็บความเย็นเอาไว้แล้วก็ให้ญาติญาติมาเซ็นรับไป

ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวติดตามกันได้เพิ่มเติมในช่วงชูวิตตีแสกหน้านะคะ
เสื้อดำที่อยู่ข้างนี่ก็คุณพ่อนะครับพี่สาวของน้องเมย์นี่สอบถามกับทางโรงพยาบาลนะฮะ
พ่อก็ถาม ทางโรงพยาบาลก็ชี้แจงเอาไว้หลายเรื่องอย่างเรื่องการตัดอวัยวะภายในไปหลายชิ้น
ก็บอกว่าก็เพื่อไปผ่าพิสูจน์เกี่ยวกับเรื่องของสาเหตุการตายต่าง
เดี๋ยวลองฟังดูนะครับในช่วงที่มีการสนทนากัน
ไม่เจออะไรผิดปกติดังนั้นอวัยวะเขาเนี่ยจะต้องถูกสับละเอียดมากเพื่อหาตำแหน่งที่ผิดปกติ

Circulation คือการไหลเวียนมันไม่เกิดขึ้น

ก็คือผมทำผ่าศพมาทุกเคส

แต่มีบางคนอาจจะมีเลือดคั่ง

เลือดเนี่ยแสดงว่ามันคั่งมาก จนทะลุผนังของเยื่อหุ้มปอดเข้าไปในหลอดลมและออก นะครับทีนี้เลือดคั่งนี่มันเป็นของภาวะคนไข้ที่ช็อกหรือหัวใจหยุดเต้นเจอได้เสมอ
ค่ะก็เป็นบรรยากาศที่มีการสอบถามพูดคุย

สาเหตุการเสียชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของการผ่าชนะสูตรศพน้องเมย์นะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่คือคุณพ่อเนี่ยไม่พอใจนะคะ

ก็ได้ระบายความรู้สึกหลังจากมีการแถลงของทางโรงพยาบาล
แล้วก็มีคำพูดมาจากทางฝากรัฐบาล
คุณพ่อไม่พอใจคำให้สัมภาษณ์จากผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านเลยนะ

ผมบอกบอกท่านท่านลองดูสภาพสภาพแฟนผมเนี่ยต้องให้คุณแม่เขามายืนร้องไห้ทุกวันทุกวันตอนนั้นนักข่าวเนี่ยยุทธจันทร์โอชาน่ะนายกเนี่ยนะโอเคท่านยังให้ทิ้งท้ายบางคำว่าเอาคนผิดมาลง
นักข่าวลองดูสภาพ อันนี้เป็นบทเรียนนะครับ

อันนี้ก็เป็นถอดบทเรียนของที่ผ่านมา
คนเป็นพ่อนะพี่ใครมีลูกลองถามน้องๆทุกคนใครมีลูกแล้วถ้าลูก
คุณตายอะคุณจะเสียเสียใจไหม พี่ตายน้องตาย
พ่อตายยังไม่เท่าไหร่ลูกคุณตายทั้งคนน่ะ ก็คือไม่เป็นไรระหว่างระหว่างเราสองคนเคลียร์นะคะเคลียร์ก็คืออย่างที่หนูบอกสิ่งที่หนูต้องการก็คือ paper ตัวนั้นแค่นั้นแล้วก็ต้องพูดว่าหนูไม่ได้มาเร่งคือด้วยความเข้าใจหนูว่ามันเสร็จแล้วเพราะมีคนทำแล้ว
ได้ยินดีครับ เสียใจคุณพ่อ ขอบคุณครับ โอ้โหพี่พี่บอกเสียใจผมยิ่งกว่าอะไร
เสาหลัก ครอบครัวผมเลย

แค่ในบ้านปลายชีวิตผมจะอาศัยเขาได้
นี่มาเรียนโรงเรียนทหารมาเรียนโรงเรียนเตรียมทหาร

ภาคทะเลที่เรือห้าชั้นเขาออกไปเนี่ยผมกลับมาเนี่ยผมเองเขาเสียชีวิตเหมือนอย่างนี้เลย

การให้สัมภาษณ์ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

แต่ท่านนายกรัฐมนตรีก็พูด

คือคุณพ่อถึงขั้นย้อนถามกลับไปเลยว่า

เข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อไหม
เตรียมทหารเนี่ยถึงกับตายเลยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วกล่องที่เห็นวางอยู่นะคะ
อวัยวะสามส่วนคือสมองหัวใจ

คุณแม่ถามหากล่องที่บรรจุหัวใจของน้องเมย์

เอามือไปเกาะกล่องที่บรรจุหัวใจของลูกชายอะค่ะ

แม่มันไม่ไหวนะลูกทั้งคนนะไม่มีอารมณ์

ไม่โอ้โหไม่เอาแล้วบอก
แม่จะบอกทุกคนนะว่า ใจแม่ไม่ใช่ลูก
มีอะไรเนี่ย แม่ บอกแม่

แม่นะ
คงไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเติม

นี่คือหัวอกของคุณพ่อคุณแม่

ก็จะส่งไปยังสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาล

โดยพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรองครักษ์

คุณแม่ก็พูดว่า
น้องเมย์เนี่ยจะชอบท่อง
ประโยคที่เป็นเนื้อเพลง

แล้วก็จะท่องเนื้อเพลงให้คุณแม่ฟัง

แน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด
จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง

ให้คุณแม่ฟังบ่อยมากค่ะ
มันเป็นภาพที่สะเทือนใจมากนะครับ

ความจริงวันนี้คุยกันหลายเรื่องหลายชั่วโมง

พ่อแม่แล้วก็พี่สาวของ

นำอวัยวะทั้งหมดมาตรวจพิสูจน์อีกครั้ง

กระทรวงยุติธรรมวันนี้ช่วงบ่ายครอบครัว
ก็เดินทางมาถึงพร้อมกับกล่องต่าง

ของศูนย์อำนวยการแพทย์
นะครับ ก็มีทาง

เดินทางมารับมอบชิ้นส่วนอวัยวะด้วยนะครับ

ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

น้องเมย์ต่างจะเอาไปตรวจ

ว่ามีอะไรบ้างมีสภาพเช่นไร

ผู้เสียชีวิตว่าเป็นอวัยวะ

อกจากนี้จะตั้งทีมผู้เชี่ยวชาญ
ทีแรกทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

แต่ว่าตอนนี้จะเพิ่มผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติมเข้ามานะครับ

ด้านหัวใจแล้วก็ด้านนิติเวศรวมแล้วเป็นหกคน

ในการชนะสูตรอวัยวะส่วนต่าง
ให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งสัปดาห์

และครอบครัวได้ทราบต่อไป

วันนี้ก็มีการปิดการเข้าถึงชั่วคราวนะฮะ